เป็นเหตุการณ์ที่จังหวัดตากไปรู้จักเต๋าหน่อย
เต๋าเข็มกลัดอะไม่เต๋าเป็นหนุ่มมง
เต๋าเป็นนุ่มมงค์ที่จังหวัดตากฮะ

ไปไปมาโดนวัยรุ่นในหมู่บ้าน
พอวัยรุ่นในหมู่บ้านข่มขืนถือว่าผิดผี
พ่อแม่ของสาวคนนี้รู้แล้วว่ามีเต๋าอยู่
แต่จำเป็นต้องให้ลูกสาวแต่งงานกับวัยรุ่น
ลักษณะคลุมถุงชนไปเลย คลุมถุงชนไปเลย
เต๋าเขาก็เลยไม่พอใจออกมาพร่ำเพ้อ
พันนานาหัวใจสลายครับ
นี่ครับผมอยู่กับพี่ทหารพี่ทหารเป็นคนมาไก่เกลี่ยให้
พี่ทหารครับ ผมขอร้องมีทางเดียวคือพี่ทหารต้องเล่นกับทางกำนัน
เล่นกับทางนั้นเพราะผมอยู่กรุงเทพครับพี่ถาม
ผมยังไม่ได้นอนเลยด้วยซ้ำผมเป็นห่วงน้องมากครับตอนนี้
กุ๊กไก่ไหว้มันแล้วนะครับไหว้ไอ้เด็กผู้ชายคนนั้นแล้วว่า
ปล่อยผมปล่อยหนูไปเถอะปล่อยหนูลงตรงนี้เถอะหนูอยากกลับบ้าน
กุ๊กไก่พูดคำนี้แล้วนะครับและข้าไม่พูดคำว่าขืนใจ
ต้องพูดคำว่าอะไรอ๋อพูดคำว่ากุ๊กไก่สมยอมเหรอครับ
เต๋าพยายามจะให้ทหารช่วยเกลี่ยช่วยไก ล่เกลี่ยช่วยพูดคุยให้
ให้หน่อยเพราะว่าสาวที่รักกันมาใครอะน้องกุ๊กไก่ กุ๊กไก่
กุ๊กไก่เป็นสาวโม้งอยู่ที่จังหวัดตากนี่แหละที่แม่สอดจังหวัดตากนี่แหละ
กุ๊กไก่อยู่กรุงเทพเหมือนกันเต๋าก็อยู่กรุงเทพเหมือนกันนะฮะ
ทำงานที่กรุงเทพแต่ช่วงที่ผ่านมากุ๊กไก่กลับมาบ้าน
กลับมาเยี่ยมครอบครัวไปไปมามากุ๊กไก่แฟนของเต๋า เออ
ถูกวัยรุ่นในหมู่บ้านข่มขืนอันนี้เต๋าบอก
ถูกวัยรุ่นในหมู่บ้านข่มขืนอ้าวอันนี้พิธีกรรมของเขา
ถือว่าผิดผีมา ข่มขืนอย่างนี้ต้องเป็นเมียเลยเออ
พอข่มขืนต้องเป็นเมียเท่ากับว่าที่รักกันมากับเต๋าหัวใจสลายฮะ
จบเลย เพราะว่ากุ๊กไก่ต้องไปแต่งกับไอ้ชายหนุ่มคนนั้นแล้ว
เต๋าก็เลยบอกว่าอย่างนี้ไม่ถูกต้องเราอยู่ในโลกยุคไหนแล้ว
จึงขอให้พี่ทหารช่วยมาเคลียร์กันอีกที
ไม่คิดเลยว่าพ่อแม่กุ๊กไก่จะคลุมถุงชนแบบนี้
กุ๊กไก่เขารักผมจะตาย ไปไปมามาก็เลยไปตามหากุ๊กไก่อืม
ตามหาพ่อแม่กุ๊กไก่กุ๊กไก่บอกเองหนูไม่ได้โดนข่มขืน
สมยอมเหรอ เฮ้ยเต๋าใจเย็นเต๋า
หนูไม่ได้โดนข่มขืนแล้วพ่อแม่ก็ไม่ได้บังคับเลย
ขี้เกียจกลับไปกรุงเทพมหานคร
คือคือเรื่องของเรื่องเนี่ยที่มันเป็นประเด็นมาเนี่ย
เพราะว่าน้องสาวของกุ๊กไก่นั่นแหละเป็นคนโทรบอกเต๋าว่า
พี่สาวเนี่ยโดนข่มขืนนะ แล้วจะต้องแต่งงานแล้วนะ
แต่สรุปว่าไม่ได้โดน เต๋าขับรถจากกรุงเทพไปที่แม่
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยแล้วไปแจ้งทหารแล้วด้วย
แต่พอมาถึงเนี่ยคุยกับพ่อแม่กุ๊กไก่
พ่อแม่กุ๊กไก่ไม่ได้ข่มขืนแล้วไม่ได้บังคับลูกเลย
ลูกรักกับหนุ่มน้อยอีกคนนึงแล้วรักกันอย่างเป็นทางการ
เดี๋ยวฟังกุ๊กไก่เล่าอีกทีครับ

หลังจากกุ๊กไก่พูดด้วยเสียงกุ๊กไก่เอง

เขาอยากแต่งงานเขาเคยบอกเต๋าแล้วว่า
ควรที่จะเก็บสินสอดมามั่นเขา
แล้วคือจนแล้วจนรอดก็ยังไม่ได้แต่งกันสักทีเนี่ยค่ะ

ถอยเลยอะเต๋าเดินถอยมาเลยกับเหตุการณ์นี้นะครับ
คือเต๋าเป็นคนบอกเต๋าก็มาโพสต์ติ๊กต๊อกใหม่นะ
ว่าเหตุการณ์นี้คือเต๋าทุ่มทั้งหัวใจ

คือส่งเงินให้กุ๊กไก่เรียน

ขับรถสองแถวส่งแอ๋วเรียนราม

นี่แหละอารมณ์เดียวกับเต๋าตอนนี้เลยนะฮะ
แต่กุ๊กไก่บอกไอ้มั่ว

ไปไปมากลายเป็นเรื่องที่

และกุ๊กไก่ก็บอกแถมท้ายฟาดกลับไปเบาด้วย
ว่าสิ่งที่เต๋าพูดว่าส่งเสียให้เรียน
ก็ไม่เป็นความจริงอีกเหมือนกัน
ตอนนี้เท่ากับเต๋าหัวใจสลายคนเดียวฮะ

ฝ่ายหญิงออกมาโพสต์เฟซบุ๊กบอกเต๋าอย่ามายุ่งนะ

จบแล้ว เต๋าไปคาราโอเกะร้องเพลงก่อนตอนนี้